เมื่อวานนี้ตอนสักประมาณบ่ายสามโมงก็มีครอบครัวหนึ่งเนอะ
เขาพาลูกหลานไปเล่นน้ำทะเลที่หาดแม่รำพึง
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคลื่นลมแรงก็มีการปักทงแดงไว้ที่ริมชายหาดนะ
ผู้เป็นพ่อที่พาลูกกับหลานไปเล่น
คลาดสายตากับลูกกับหลานเนี่ยสองนาที
เท่านั้นเนี่ยโดนทะเลเนี่ยซัดลงทะเลไป
ช่วยมาได้หนึ่งคนคือหลานอายุสิบเอ็ด
แต่ลูกของตัวเขาเนี่ยโดนน้ำทะเลซัดจมหายไป
และเพิ่งเจอวันนี้นะฮะ

ผู้เป็นแม่เดินทางมามาเห็นศพของลูกสภาพเป็นแบบนี้เลยครับ
จริงแล้วลูกอยู่กับคุณแม่แต่พ่อเขาขอ
เพราะว่าไม่เคยเจอทะเลเลยแล้วเป็น
แต่กลายเป็นว่าครั้งแรกที่มาเนี่ยทำให้จมน้ำเสียชีวิตนะครับการค้นหานานกว่าสิบแปดชั่วโมงตั้งแต่
เจอร่างนะฮะหลังจากนั้นก็มีการแจ้งครอบครัวคือร่างของน้องเนี่ยไปอยู่ที่โขดหินห่างจากจุดที่น้องจมไปสี่ร้อยเมตร
ร่างของน้องเด็กชายวัยเก้าขวบนะคลื่นซัดไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเช้าก็ค้นหากันต่อ
ที่กู้ภัยสว่างพรระยองก็ไปเจอร่างของน้องลอยไปติดโขดหินนะฮะอย่างที่บอกไปก็เลยต้องประสานทางด้านของตำรวจมาช่วยกันตรวจสอบ
พร้อมกับแพทย์เวรพิสูจน์หลักฐานนะครับแล้วก็มาตรวจสอบชันสูตรพลิกศพของน้องด้วย คือขณะที่ ร่างของน้องนำขึ้นมาเนี่ยกู้ภัยเอาร่างขึ้นมา
เมื่อสักครู่ก็เห็นนะคะว่าก็มีแม่แล้วก็มีญาติญาตินะมาเห็นก็ร้องไห้กันระงมกู้ภัย

ต้องเอาผ้ามาขึงเอาไว้ไม่อยากจะให้ทุกคนเห็นร่างของน้องแบบนั้น
นะครับแล้วก็ต้องช่วยกันปลอบใจคุณแม่ด้วย
คุณแม่ของน้องคือคุณเกษรินบอกว่า
คือตัวแม่เองเนี่ยแยกทางกับฝ่ายสามีตั้งแต่ลูกอายุขวบหนึ่ง
พอโตขึ้นมาก็เลี้ยงกันไป
ทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ฝ่ายสามีเนี่ยมาขอ

วันหยุดยาวเพราะลูกไม่เคยเห็นทะเลมาก่อน
อายุเก้าขวบแล้วก็เลยอะไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นคุณพ่อคุณลูกกันก็อนุญาตให้ไป
แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าการที่ลูกไปเห็นทะเลครั้งแรกจะกลายเป็นว่าลูกจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
ส่วนฝ่ายพ่อเองก็เสียใจมากเช่นเดียวกันพูดอะไรไม่ออกครับ
ญาติที่ไปด้วยกันก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนะหลังจากที่ยุติการค้นหาน้องไปเนี่ยฝัน
ฝันว่าน้องเนี่ย รออยู่ริมหาดทั้งคืนอันนี้คุณพ่อก็ฝันเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็เลยแบบโอ้แบบอันนี้เมื่อวานคุณพ่อเข้าไป จุดทูบนะ พ่อก็เสียใจมาก
ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เปิดทางให้เจอลูกคุณพ่อเขาก็เสียใจก็ไม่ได้คิดว่าการจะคลาดสายตาสองนาทีจะกลายเป็นเหตุสลดแบบนี้
สุดท้ายฝันฝันว่าลูกเนี่ยรออยู่ที่ริมหาดทั้งคืนนะฮะก็ คือส่วนหนึ่งก็เตรียมใจไว้นะฮะ
ตื่นเช้ามาก็กลายเป็นเรื่องเศร้าเพราะเจอร่างของน้องก็เดี๋ยวจะเตรียมร่างน้องเนี่ยกลับไปทำพิธีที่ปราจีนบุรีนะครับ
แต่ย้ำแบบนี้คุณผู้ชมครับจุดนี้หาดแม่รำพึงณตอนนี้เขามีการปักธงแดงเอาไว้เตือนว่าอย่าลงเล่นน้ำ
เพราะว่ามีเรื่องของคลื่นลมแรงเป็นเรื่องของมรสุมนะครับเหตุการณ์นี้ครอบครัวนี้เดินทางมาจากปราจีนบุรีมาเที่ยวพักผ่อนวันหยุดยาว
เด็กก็เลยไปขอเล่นน้ำแต่เจ้าของร้านที่เช่าห่วงยางเขาเตือนแล้วว่าเอ้ยระวัง
ทงแดงเนี่ยอย่าลงไปให้ลูกหลานเล่นแค่ตรงหาดก็พอริมเดี๋ยวจะเป็นอันตรายไปแต่พ่อเขาบอกว่าผมก็ผลักสายตาไปสองนาที
ก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นแบบนี้หลังจากนั้นมีคนตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำนะครับแล้วญาติญาติเนี่ยช่วยกันเอาหลานที่อายุสิบเอ็ดปีขึ้นมาได้
แต่ลูกของเขาเนี่ยอายุเก้าขวบเนี่ยเอาขึ้นมาไม่ทันนะน้ำมันดูดลงทะเลไปนะครับล่าสุดเองก็ขอความร่วมมือนะครับนะฮะถ้าเกิดเห็นธงแดงแบบนี้ก็อย่าฝืนอย่าลงเล่นน้ำเป็นอันขาดเพื่อความปลอดภัย นะฮะอันตรายครับ
ทะเลช่วงนี้ก็คลื่นลมอย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชม ค่ะก็ ต้องสังเกตคำเตือนนะคะธง เตือนที่เจ้าหน้าที่ไปปักเอาไว้ด้วยค่ะ ใช่ นะฮะใช่ครับ